เอาดูอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมค่ะนี่ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกันนะคะ
พาดหัวนี่คุณผู้ชมตัวโตมากแล้วก็มีภาพข่าวด้วย
ครับ สาวขอเพลงที่มีงูเน็ตคนดังโดนจับค้ายานรก
คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนอันนี้ปีที่แล้วอะค่ะ ที่โอ้โหเพลงมันก็จะแบบเอ่อ เราไม่มี sound เนาะ นี่ไง จำได้ไหมแล้วก็น้องคนนี้ที่จะมาขอที่หน้าบูธที่จะว่า พี่ขอเพลงที่มันมีงูออกมา แล้วก็เต้นเต้นเต้นคลิป เนี้ย เออมีเสียงเป่าปี่เตเด้อเด้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือโด่งดังแอ่า ในผับอะ มันแบบ เหมือนเพลงแบบแต่แน่แน่แน่แน่ จังหวะ มันเหมือนแบบอินเดียนิดนึงอะ ครับ ชร์กันเยอะมากเพราะเหมือนกับว่าน้องเขาก็น่า
มาแทนค่ะเพราะอะไรอะเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังก่อนเลย
พลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
แถลงข่าวเลยนะคะจับกลุ่มชอบจังเลยเครือข่ายมีงูน่ะ
คือก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเนาะเครือข่ายมีงู
แถลงจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดย่านรามอินทราค่ะ
เริ่มเรื่องเนี่ยตำรวจเขาสืบเอ่อตำรวจสืบสวนนครบาลหนึ่ง
เขาสืบทราบมาว่าในซอยรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
มักมีการส่งมอบยาเสพติดอยู่เป็นประจำที่หน้าห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมแห่งหนึ่ง
ก็วางกำลังเฝ้าดูพฤติการค่ะจนกระทั่งเจอผู้ต้องหาขับรถยนต์มากันสามคน
เอายาไอซ์น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำมาวางไว้ข้างเสาไฟฟ้า
ตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับไว้เลยนะคะสองคนคือนายธนัดเชียงวันนา
แล้วก็นายสุชาตินินทองส่วนอีกคนนึงนายสรวิทย์แดงบุตรดีหนีไปได้ค่ะ
จากนั้นจับได้ปุ๊บก็สอบปากคำสืบสวนขยายผล ไปค้นบ้านพักผู้ต้องหาในซอยรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ตรงนี้ใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติดเจอของกลางเป็นยาไอซ์อีกเจ็ดกิโลกรัม
แล้วก็ยาบ้าอีกหกพันเมตรค่ะนี่กระสุนใหญ่เหมือนกันนะครับ
สอบสวนเพิ่มเติมไปอีกปรากฏว่าสองคนเนี่ยนายธนัทกับนายสุชาติเนี่ย
ซัดทอดซัดทอดไปที่นายพรชัยคุ้มครองว่าคนนี้คือคนสั่งก่อสั่งการ
พอไปดูว่านายพรชัยเป็นใครอ้าวนายพรชัยเป็นแฟนหนุ่มของนางสาวสุพัตราบัวแก้วหรือใบเตย
ใบเตยก็คือสาวที่ขอเพลงมีงูออกมานี่แหละ
ลายเป็นเน็ตไอดอลที่โด่งดังในโลกโซเชียลเลย เขาบอกว่านายพรชัยคือผู้สั่งการอยู่เบื้องหลัง
ตำรวจก็ไปเลยค่ะไปบ้านพักของนายพรชัยไปถึงปุ๊บเจอปั๊บค่ะ
มีเคตามีน สามจุดแปด กรัม อายัดรถยนต์ไปเลย สาม คัน รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน
ถามว่าแล้วใบเตยโดนด้วยไหมโดนค่ะตำรวจบอกว่าตำรวจมีหลักฐานที่ชัดเจนมาก
ใบเตยนั้นมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับแฟนหนุ่มในการค้ายาเสพติด
โดยรายงานบอกนะคะว่าเครือข่ายนี้ใช้บัญชีเงินฝากของใบเตยในการค้ายาเสพติดค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เพื่อยึดทรัพย์ตามความผิดพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินต่อไปอยู่นะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดตอนนี้ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดประเภทที่หนึ่งไว้เพื่อจำหน่าย
แล้วก็อยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมด้วย